ตำรวจกำลังเร่งไล่ล่าคนร้ายที่ก่อเหตุอุกอาจ
ยิงสองแม่ลูกเสียชีวิตคาร้านนวดแผนไทยที่ปราจีนบุรีนะครับ
หลังก่อเหตุคนร้ายได้นำตัวเด็กชายวัยหกขวบ
ลูกชายของผู้ตายไปด้วยก่อนที่จะนำไปทิ้งไว้ที่จังหวัดชายนาฏ
คาดว่าเป็นฝีมือของอดีตสามี ติดตามจากรายงานครับ
ช่วงเที่ยงคืนของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน
ตำรวจสภกบินบุรี รับแจ้งเหตุมีสองแม่ลูก
ถูกยิงนอนจมกองเลือดเสียชีวิตภายในร้านนวดแผนไทย
ใจกลางเมืองกบินบุรี ภายในที่เกิดเหตุ
พบร่างนางสาวปิยนันเจริญบูรณพันธ์อายุ สี่สิบสาม ปี
เข้าที่บริเวณริมฝีปากขวาและศีรษะ
ใกล้กันพบร่างนางวรีรัฐเจริญบูรณพันธ์
อายุ หกสิบเอ็ด ปี ถูกยิงเข้าที่หน้าผาก
นอกจากนี้ภายในที่เกิดเหตุ
ยังคงมีกระสุนปืนที่ยังไม่ได้ใช้งานตกอยู่
เจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน

ตำรวจได้ส่งศพไปผ่าชนะสูตร
ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
ก่อนที่จะมีข้อมูลว่าผู้ตายทั้งสองคนเป็นแม่ลูกกัน

ก็เดินทางมายังร้านนวดแผนไทยแห่งนี้
และให้การกับตำรวจว่าก่อนเกิดเหตุ
นางสาวปิยะนันทะเลาะกับแฟนนุ่ม
พอเข้ามาดูอีกทีก็พบถูกยิงเสียชีวิตสองศพแล้ว
นอกจากนี้ยังพบว่าลูกชายของนางสาวปิยนัน
ในวัยหกขวบนั้นได้หายไปจากร้าน
ซึ่งขณะนี้ยังไม่ทราบชะตากรรม
ทางลูกสาวเนี่ยเขาจะมีแฟนเก่า

ไม่แน่ใจครับที่เด็กที่หายตัวไปตอนนี้

นายพงยศพูดความจริงเกี่ยวกับกรณีเด็กชายวัยหกขวบ
ที่ถูกผู้ก่อเหตุพาตัวไปนั้น
ก็คือหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ที่ระบุช่วงเวลาสามทุ่มห้านาที
ของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน
มีชายคล้ายผู้ก่อเหตุเดินออกมาจากร้านนวด
ก่อนจะมีเด็กชายวัยหกขวบเดินตามมา
ก่อนที่ทั้งคู่จะเดินหลุดจากมุมกล้องวงจรปิด
กระทั่งมีพลเมืองดีในแถบอำเภอหันคาจังหวัดชายนาฏ
หมายเลขทะเบียนกไก่งงูสามสามสองศูนย์สุโขทัย

โดยภายในรถมีเด็กชายวัยหกขวบที่หายไปนอนหลับอยู่
ส่วนตัวผู้ก่อเหตุได้หลบหนีไปแล้ว
ก็ว่ามีเพื่อนมารับไปข่าวว่ามีเพื่อนมารับไป
คนที่ก่อเหตุตอนนี้เบื้องต้นเบื้องต้นเราเราทราบเพียงรายเดียวนะครับ

เรากำลังสืบสวนว่ายังมีใครอีกหรือเปล่า

การต่อจิ๊กซอเพื่อตามล่าตัวผู้ก่อเหตุ

ตำรวจพุ่งเป้าไปที่นายทองเขียวชะอ้อน
อดีตสามีคนที่สี่ของนางสาวปิยนันท์
เพราะมีข้อมูลว่านายทองเคยถูกนางสาวปิยนัน
ขอเลิกราแต่ฝ่ายในทองกลับตามง้อ
และเคยขู่ฆ่าทิ้งทั้งครอบครัว
หากถูกปฏิเสธการขอคืนดี
พยายามตามตื้อเพื่อจะให้แม่กลับไปคบกับเขา
แต่แม่ไม่ยอมแม่ก็ปฏิเสธมาโดยตลอด
จนแม่ไม่ไหวแล้วแกก็เลยขู่จะฆ่าทั้งครอบครัว
หนูก็เลยบอกว่าให้แม่มาอยู่กับหนูก่อนไหม

ก็คือเขาห่วงร้านนวดที่กะบินบุรี
แล้วทีนี้พอประมาณสักสองสามวัน
แม่บอกว่าแม่โทรแม่บล็อกในทองไปแล้ว
ทั้งเฟสทั้งไลน์แล้วก็แบบเบอร์อย่างนี้ค่ะ
เพื่อจะไม่ได้ติดต่อกันเพราะรำคาญ
จนมาเมื่อคืนนะคะได้ยินข่าวว่าแม่เสียแล้ว
ก็เลยมั่นใจเลยว่าเป็นแกแน่
เพราะว่าก่อนหน้านี้ให้แม่ไปแจ้งความไว้แล้ว
ว่ามีแบบขู่ฆ่าและหลักฐานทุกอย่าง

การก่อเหตุฆ่าอย่างอุกอาจในลักษณะนี้

ว่าจะใช้เวลาไม่นานในการจับกลุ่มตัว
เพราะขณะนี้ชุดสืบสวนได้กระจายกำลัง
ปิดตายบ้านเกิดของนายทองที่จังหวัดสระบุรี
เพื่อกันไม่ให้นายทองหลบหนีออกจากพื้นที่
ส่วนปมเหตุของการฆ่าในครั้งนี้

จากความรักที่นายทองถูกอดีตภรรยาตีตัวออกห่าง

ณัฐพงษ์เรียบสันเทีย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน